คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ที่บุรีรำมีผู้ชายคนนึง
คล้ายกับเป็นคนสติไม่สมประกอบ
หยิบเหล้าจากศาลประจำหมู่บ้านมาดื่ม
ปรากฏว่ามาพบอีกทีกลายเป็นศพไปแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
หรือเป็นเรื่องของความอาถรรพ์กันแน่ที่อยู่ดีไปหยิบเหล้าจากศาลนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะตำรวจสพเมืองบุรีรำ
ไปตรวจสอบทุ่งนาริมถนนในหมู่บ้านโคกเพชรที่ตำบลหนองตาด
พบศพนายสมชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนอนคว่ำหน้าจมน้ำเสียชีวิต
แต่ก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไร
จุดที่พบศพต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่ง
ก็มีน้ำอยู่สักประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะคะที่นาตรงนั้นข้างถนน

เจ้าหน้าที่ก็ส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
น้าของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเสรีภาพเล่าให้ฟังว่า
ผู้เสียชีวิตคือหลานมีสติไม่สมประกอบ
เคยหายออกจากบ้านหลายครั้งบางครั้งโน้นไปโผล่สปปลาวก็มีนะ
ล่าสุดหลานหายออกจากบ้านสี่วันก่อนจนสุดท้ายมีคนมาพบเป็นศพแบบนี้ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปเจอรองเท้าสีเหลืองของผู้เสียชีวิตตกอยู่ข้างหนึ่ง
นี่ค่ะ รองเท้า
ไม่มีญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ก็ไปดูที่ศาลประจำหมู่บ้าน มีป้ายเขียนเอาไว้ว่า
เจ้าพ่อแสงเพชรเจ้าแม่บุญธร
ในศาลก็มีพวงมาลัยมีเครื่องเส้นไหว้มีรูปปั้นเหล้าขาวน้ำหวาน
ก็เป็นสิ่งที่คนนำไปเส้นไหว้ก่อนหน้านี้นะคะ
หนึ่งในคนงานที่ไปรับจ้างก่อสร้างบ้านใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
ชื่อว่านายศให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ช่วงเช้า สิบสี่ ตุลาคมตัวนายยศเองกับเพื่อนคนงาน นะคะ ยังนั่งอยู่นู่นเลย มันไปนั่งอยู่ถึงขวดเหล้า
เห็นผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ฝั่งตรงกันข้าม
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักร้อยเมตรนั่งก้มหน้ามีขวดเหล้าข้างตัวอยู่ขวดหนึ่ง
เกือบเที่ยงผู้เสียชีวิตหายไปพร้อมขวดเหล้า
พอเลิกงานก็เลยพากันเดินหาเดินดูนะคะก็ไม่เห็นอะไร
ส่วนที่ชาวบ้านบอกว่าตัวผู้เสียชีวิตไปดื่มเหล้าจากศาล

ตัวนายยศบอกว่าก็คงไม่ได้เป็นอาถงอาถรรพ์อะไรหรอก
ผู้เสียชีวิตคงเมาลื่นตกลงไปแล้วก็ไปเสียชีวิต
ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะคะ
แต่ส่วนตัวก็ไม่กล้าหรอกไม่มีใครกล้าไปกินของเส้นไหว้อยู่แล้ว ครับ
แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้เห็นเกเลยไงเห็นแกนั่งอยู่เห็นแกนั่งมันก็นั่งอยู่นั่งพักนั่งอะไรอยู่นั่นครับแกนั่งแต่เห็นพวกเราตั้งพอเห็นแกนั่งอยู่ฝั่งนู้นเลยเดินหาแต่ฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้ไม่ได้มาดูไงส่วนตัวผมผมไม่ค่อยเชื่ออะไร ส่วนตัวผมนะ ครับแต่ไม่ได้ลบดูแต่ผมส่วนตัวผมมันจะไม่ค่อยเชื่ออะไรไง ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนายสมศักดิ์ก็เล่าให้ฟังว่า
ก็มีการบอกเล่าจากผู้เท่าผู้แก่นะคะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วไม่นิยมหรอกที่จะนำของเส้นไหว้ไปดื่มไปกิน
เพราะถือว่าถวายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพูดผีไปแล้ว
แต่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
บางคนทำพิธีเส้นไหว้แล้วอาจจะยกมือไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วเอาของไหว้กลับไปกินก็มี
แต่คนที่หยิบเอาไปโดยไม่ได้ยกมือไหว้บอกกล่าวก่อน

เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่
อันนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกในมุมของความเชื่อค่ะ